ทุกผู้ชมครับมีอีกเหตุการณ์หนึ่งก็วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่เยอะพอสมควร
เป็นร้านร้านหนึ่งนะครับเป็นร้านอาหารแล้วก็มีวายขายด้วย
เขาก็มีหลายสาขานะครับสาขานี้อยู่แถวรัฐกระบัง
น้องคนที่โพสต์คลิปเนี่ยเป็นคนถ่ายคลิปด้วย
เป็นนักศึกษาบอกว่ายื่นเรื่องไปขอสมัครงานผ่านทางออนไลน์นะ
แล้วทางออนไลน์เนี่ยเหมือนกับบริษัทใหญ่เนี่ยเขาก็บอกให้มาที่สาขานี้
พอไปถึงเนี่ยเหมือนกับพนักงานที่สาขาเหมือนกับ
ไม่รู้ว่าคุณสมัครแบบไหนอะไรยังไง
มีการถกเถียงกันเธอบอกว่าเธอถึงขั้นเนี่ยถูกกระชากแมสออก
โยนแมสทิ้งข้างนอกถูกดึงของดึงแขนด้วย
แล้วบันทึกคลิปเอาไว้นะฮะ แล้วพี่มีสิทธิ์อะไรคะเมื่อกี้ดึงแมสหนูออกพี่มีสิทธิ์อะไร
มากระชากแขนหนู แล้วเมื่อกี้พี่มีสิทธิ์อะไรคะ หนูมาสมัครงานพี่มีสิทธิ์อะไรมากระชากแขนหนูมาดึงหูหนู

ถ้าหนูถ้าหนูดึงแมสพี่ออกบ้างพี่จะรู้สึกยังไง

น้องเขาเพิ่งมาใหม่เดี๋ยวถ้าเกิดว่ายังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้ใบ warning เขาโอเคนะคะ เขาไม่ใช่เขาไม่ใช่ผู้จัดการใช่ไหมคะพี่เป็นผู้จัดการค่ะน้องค่ะ นี่ฮะสุดท้ายผู้จัดการร้านเนี่ยก็มา
เคลียร์กับน้องคนนี้นะแล้วก็เหมือนกับบอกว่าเดี๋ยวจะดำเนินการเดี๋ยวจะจัดการให้นะเดี๋ยวจะออกใบ
คนที่โพสต์คลิปเนี่ยเป็นนักศึกษานะครับเธอบอกว่าเธอสมัครงานกับร้านอาหารร้านนี้เอาไว้นะครับ
แล้วก็ฝ่ายบุคคลนัดให้ไปสัมภาษณ์งานที่สาขาแห่งนี้นะฮะสมัครทางออนไลน์
แต่พอไปถึงที่ร้านเนี่ยคนที่ร้านบอกไม่รู้เรื่อง ไม่เห็นรู้เรื่องเลยสมัครอะไรนะครับ
เธอก็จะเอาไลน์ที่คุยกับฝ่ายบุคคลของบริษัทใหญ่ออกมาให้ดู แต่โทรศัพท์มือถือของเธอเนี่ย
ฝากหลานเอาไว้ที่รออยู่ด้านนอกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอไปเอาโทรศัพท์มือถือก่อน
จะได้เอาหลักฐานมาให้ดูแต่กลับถูกพนักงานคนนี้นะฮะต่อว่าบอกโอ้โหไม่มีความพร้อม
ทำไมไม่เตรียมตัวเธอก็เลยบอกว่างั้นไม่สัมภาษณ์ก็ได้พอบอกแค่นี้ฮะเธอบอกว่าถูกกระชากแมส
ถูกตรงเข้ามาบีบแขนดึงแขนดึงแมสออกลากเธอ ออกไปด้านออกร้านแล้วก็โยนแมสทิ้งลงพื้น
บอกตกใจมากก็เลยถ่ายคลิปบันทึกคลิปเอาไว้แล้วก็มีผู้จัดการร้านมาเคลียร์นะฮะ
เธอบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเธอจะไปแจ้งความ เพราะต้องการภาพจากกล้องวงจรปิดในร้าน
คือคลิปที่เธอถ่ายช่วงท้ายเนี่ยจะมีช่วงที่เธอแพนไปเห็นกล้องวงจรปิดที่ร้าน
เธอบอกต้องการเอาไปเป็นหลักฐานด้วยเพราะหลายคนในโลกโซเชียลเนี่ย พอเห็นคลิปคลิปนี้ที่เธอโพสต์ไปเนี่ย
แน่นอนว่าก็มีคำถาม เอ๊ะช่วงก่อนเกิดเหตุเนี่ยน้องไปทำอะไรใส่พี่ผู้หญิงเสื้อแดงคนนี้หรือเปล่า ค่ะ
ใช่ก็มีคนแสดงความคิดเห็นนะนะ
ซึ่งเขายืนยันว่าเขาไปถามดีเหมือนกับที่เขียนแล้วก็บอกเล่าผ่านสังคมออนไลน์ให้ดูเลยนะครับ
นี่ฮะสุดท้ายเนี่ยไปแจ้งความนะครับแม้ว่าทางบริษัทที่เขาเห็นคลิปแล้วเขาจะติดต่อกลับมานะ
ส่วนวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ หญิงสาวที่เป็นนักศึกษาวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะฮะ
วันนี้ไปแจ้งความนะครับบอกว่าต้องการภาพจากกล้องวงจรปิดมายืนยันว่าเธอเป็นถูก เธอเป็นฝ่ายถูกกระทำจริง
นี่ฮะไปที่สถานีตำรวจแล้วนะครับ แล้วก็มองว่าคนที่เป็นพนักงานแล้วมาทำกับเธอเนี่ยไม่มีวุฒิภาวะนะฮะ

เขาก็เลยบอกว่ามันไม่มีนะทำตำแหน่งไหนก็ได้น้องต้องรู้นะน้องมาสมัครงานน้องต้องทำตำแหน่งไหนมันมีทั้งหน้าร้านมีทั้งในครัวมีทั้งเสิร์ฟหนูก็บอกว่าหนูบอก เอช อาร์ ว่าหนูทำได้ทุกตำแหน่งค่ะหนูก็เลยแบบหนูมีหลักฐานเงี้ยคุยกับ เอช อาร์
แม่หนูก็จะเปิดไลฟ์เขาดูแต่โทรศัพท์ไม่อยู่กับตัวไงตอนนั้นอะแล้วเขาก็แบบพูดไม่ดีหนูก็บอกว่าพี่คะงั้นหนูไม่สัมหนูไม่สัมภาษณ์แล้วก็ได้ค่ะอะไรเงี้ยเดี๋ยวหนูกลับดีกว่าเพราะแล้วพี่เขาก็แบบว่าพูดแบบว่าเนี่ยเขาไม่ได้มาทำงานกันเล่นๆนะเขาทำเป็นทีมแบบอายุเท่าไหร่หรออะไรเขาก็แบบเขาพูดไม่จบอะพี่หนูหนูก็เลยบอกว่าพี่พี่ใจเย็นแล้วพูดดีๆก่อนหนูก็ได้
แต่น้องเขาก็เข้าใจนะว่ามันเป็นเรื่องของส่วนบุคคลของตัวบุคคล

ล่าสุดทางบริษัทของพนักงานในร้านสาขาที่เกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ

บอกว่าทางบริษัทรับทราบถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ซึ่งพนักงานคนนี้เพิ่งจะเข้ามาปฏิบัติหน้าที่กับทางบริษัท
และทางบริษัทมองว่าการกระทำของพนักงานคนนี้เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม
จึงให้พนักงานคนนี้พ้นสภาพการเป็นพนักงานของทางบริษัทไปเรียบร้อยแล้ว
อ้าวนี่นะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น